พาไปที่จังหวัดนี่เลยครับ อุดรธานีไปที่นี่เขาขึ้นชื่อก็คือที่คำชะโนด ไปไหนคะ
ต้องไป โอ้โหบรรยากาศคึกคักอย่างมากไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าที่คำชะโนดนั้นมันคึกคักขนาดไหนครับ
ที่จุดบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธวังพญานคราชปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมารู้จักกันดีอยู่ที่ไหนไม่ต้องบอกที่ตั้งแล้วล่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี บรรยากาศคึกคักมากเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลยครับ
เพื่อแก้บนก็มีแต่พอแก้บนเสร็จแล้วทำไงขอโชคขอลาบต่อ
ต่อยอดต่อเสริมกันไป ต่อยอดต่อยอดสำหรับในวันนี้นั่นเอง
อย่างคนนี้คุณทงชัยแสงชัยหรือว่าเฮียเบิ้ม
บางคนบอกไม่รู้จักทำไมต้องถามเฮียเบิ้ม
แต่เฮียเบิ้มเนี่ยเขาเป็นที่รู้จักเป็นที่โจทย์จันท
ก็คือเขาเป็นเจ้าของกิจการแจ่มจันทร์ภาพยนตร์

ผีจ้างหนังที่โด่งดังมามากกว่าสามสิบปี

พี่คนนี้เขาเป็นอีกคนนึงที่มีโชคลาภวาสนาจาก
องค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
เพราะว่าเฮียเบิ้มเล่าว่าในงวดที่ผ่านมา
เฮียเบิ้มเขาโชคดีมาก ทำไมอะ
กรางวัลรับเงินรางวัลไปมากกว่าเจ็ดหลัก

ขอนับหน่อยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
เอ้าเฮียเบิ้มเขาบอกมาแบบนั้น
เราเองก็ไม่ได้ไปตรวจสอบว่าจริงไม่จริงแต่ประการใด
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

เดินทางมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ
พร้อมกับขอโชคลาภในงวดนี้ด้วย
เฮียเบิ้มเฮียเบิ้มบอกหน่อยได้ไหมว่างวดนี้เฮียเบิ้มมีอะไรในใจหรือเปล่า เฮียเบิ้มแกบอกมาคำเดียวเลยว่ามีมีในใจอยู่เหมือนกัน บอกเลยเฮียเบิ้มเป็นคน ชอบเพลงของพี่เจ เออ แล้วบอกได้ไหม ก็

เพราะผมชอบเจ็ดผมเป็นคนชอบเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ พี่เจเขาลองอย่างนี้เหรอ
ใช่เหรอ?

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกใช้วิจารณญาณนะ

แล้วก็สังเกตไปที่นิ้วของนาคน้อยแล้วกัน

ชาวบ้านเขาก็มาตีเป็นตัวเลขแหละครับตามความเชื่อของเขา
นะครับแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
แต่ก็ต้องเตือนกันบอกกันใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ยังไงซะ
ลงทุนแต่ละครั้งควรจะต้องประมาณการให้ดี
แล้วนี่มือที่จดไว้คือหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหม
หรือว่าเป็นรหัสปรายศนีย์
ไม่รู้ล่ะให้ดูไปผมไม่ได้บอกมันคืออะไร
เขาอาจจะจดหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขรหัสปรายศนีย์
หรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะไม่ได้บอกว่ามันคือจะเป็นงวดนี้อะไรยังไง
ให้ดูเฉยดูเฉยใจเย็นแล้วไปคิดเอาเอง
แล้วที่สำคัญก็คือพอประมาณพออย่าเยอะจนเกินไป
ถูกต้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ถึงสิ้นเดือน เดี๋ยวมันจะ ใช่
วางแผนการใช้เงินให้ดีนะเป็นห่วงจริง